เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนกันหน่อยนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในงานฤดูหนาวที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
ปรากฏว่าเขาลืมล็อกคนเล่นที่นั่งอยู่อะค่ะ เครื่องหมุนไป คนเนี่ยกระเด็นปลิวลอยละล่องลงลงมากระแทกพื้น
บาดเจ็บเลยนะคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมเป็นคลิปสองมุม
ถ่ายเอาไว้โดยคนที่อยู่ในงานเสียงกรีดร้องดังสนั่นจากเด็กๆ

ก่อนที่จะมีเด็กที่นั่งแถวซ้ายสุดหลายคนถูกเหวี่ยงกระเด็นหลุดจากที่นั่งมากระแทกพื้นเลย

ค่ะมีเด็กคนหนึ่งหัวแตกนะคะเลือดอาบหน้าเลย
ผู้ปกครองก็ตกใจแล้วก็รีบเข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานฤดูหนาวลบบุรีค่ะ
เป็นงานประจำจังหวัดจัดขึ้นที่สนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย

เริ่มไปเมื่อคืนวันแรกจนถึงวันที่แปดธันวาคมเมื่อคืนนี้วันแรก
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีการระดมทีมกู้ภัยเมืองลพบุรี
เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรวมหกคน
ปปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีเยาวชนบาดเจ็บนะ
ต้องส่งรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสี่คนดังต่อไปนี้
คือหนึ่งนางสาวนบสอนอายุสิบห้าปีปวดแขนขวา
คนที่สองนางสาวรุจิราอายุสิบห้าปีปวดข้อศอกซ้าย
คนที่สามเด็กชายธินพรอายุสิบสองปีหน้าผากแตกเจ็บหน้าอกแขนผิดรูป
และสี่เด็กหญิงสิริรัตน์อายุสิบสามปีมีอาการข้อเท้าซ้ายบวมค่ะ
ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเด็กที่บาดเจ็บเล่าว่าตอนแรกเนี่ยนะ
มีเด็กนั่งอยู่สี่คนจากนั้นพนักงานได้มาเปิดล็อกให้เด็กอีกสองคนเข้าไปนั่ง
และพนักงานน่าจะลืมปิดล็อกในแถวของเด็กทั้งหกคนนี้
เมื่อพนักงานเดินกลับไปเปิดเครื่องขณะที่เครื่องหมุนด้วยความเร็ว
ตัวล็อกจึงเปิดขึ้น เด็กในแถวที่จึงถูกเหวี่ยงออกจากเครื่อง
แล้วก็กระแทกพื้นอย่างที่เห็นนะคะ
หลังเกิดเหตุพนักงานคนดังกล่าวก็ได้หยุดเครื่องแล้วก็เข้าไปปลดล็อกทุกตัว
เพื่อให้เด็กๆทั้งหมดออกมาจากเครื่องเล่นก่อนที่จะหายตัวไปค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือเด็กที่บาดเจ็บแต่อย่างใด
ผู้ปกครองเห็นภาพนี้แล้วเจ็บนะคะ
นี่นะคะพาลูกไปสนุกสนานแต่ว่ากลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เนี่ยน้องคนเมื่อสักครู่นี้หล่นออกมาด้านนอกเลยนะ

ด้านนอกที่พื้นเลยอะ ใช่ค่ะหล่นลงมาจากแอเรียนี้เลยอะ
นะคะ นายสอนชัยจันทรโชจันทรโชตะนะคะอายุหกสิบสองปี
บอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะคะ
ตอนเกิดเหตุลูกน้องเป็นคนคุมเครื่องเล่น

จะตามตัวมาให้ตำรวจสอบปากคำอีกครั้ง
ส่วนของผู้ที่บาดเจ็บบริษัทเครื่องเล่นจะรับผิดชอบทั้งหมด
เนื่องจากทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้แล้ว
แล้วก็อายัดเครื่องไว้ตรวจสอบหาข้อบกพร่อง
และตรวจสอบที่มาว่าผลิตหรือว่านำเข้ามาจากที่ใด
มีการตรวจสอบมาตรฐานตามความปลอดภัยหรือไม่
ชมรมคนรักสวนสนุกเนี่ยเคยลงคลิปเครื่องเล่นดังกล่าว
พร้อมระบุว่าเป็นของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ลักษณะเครื่องจะหมุนผู้เล่นขึ้นลงในแนวดิ่งสูงจากพื้นเนี่ยหกเมตร
แต่ไม่ตีรังกาด้วยความเร็ว ยี่สิบหก รอบต่อนาที
ถือว่าแรงมากที่สุดของเครื่องเล่นในรูปแบบหมุนขึ้นลงค่ะ
คนเล่นเนี่ยจะต้องเสียค่าบัตรห้าสิบบาทต่อรอบเลยนะคะ
แต่ดูสิห้าสิบบาทต่อรอบพอมาเจอแบบนี้มันไม่คุ้มกันเลย
ดิฉันเคยตอนมต้นเนี่ยก็ไปเล่นด้วยกันมันเป็นเครื่องกลมแบบนี้
แล้วต้องนั่งจับราวเหล็กข้างหลังเล่นกับเพื่อน

แต่พอลงมาสุดท้ายเนี่ยดิฉันได้กลิ่นเลือด

ปรากฏว่าเพื่อนหัวแตกนั่งอยู่ข้างกันเลย
แต่ว่าหัวไปกระแทกกับราวเหล็กข้างหลังที่จับอยู่แบบนี้แหละ
ต้องระวังนะคะเล่นอะไรต้องดูด้วย
คือจริงๆ ต้องเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐาน แต่ ว่าทางที่ ดีเป็นแบบนี้เนี่ยผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องให้คำแนะนำกับเด็กนิด ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ